หลอกกันตาแตกตาเปียกตาแฉะกันเลยนะ
นำทีมหล่อมาแบบยกกวนเลยนะ

เจาะแจ๊ริมจอ โอ้โหคุณขา

ล้มหล่อจนอยากรำถวาย
หล่อจนอยากแช่งให้ผัวที่บ้านตายค่ะที่
ว้ายตายแล้ว

แถมด้วยหน้าระรื่นอีกสองหนุ่ม
หล่อเทเลท่อกระชากใจขนาดนี้
วนี่พึ่งบารมีแอปพลิเคชัน
จะลืมหน้าจริงกันไปแล้วนะเนี่ย

โห บอกเลยอย่างปั่นฝันสลายดอกไฟบานไปเลยแม่
แต่ถึงจะไม่หล่อว้าว
แต่เสน่ห์มุกแพรวของพวกพี่
ก็ทำเอาเอฟซีใจร้าวอยู่นะ
ว่าไป

ผัวที่บ้านเลย

ยังไม่มีนะคะ แต่แอปอย่างนี้พี่เล่นไม่ได้นะ

นะคะแต่เลิศจริงเทพเจ้าเหมือยตู